พยากรณ์อากาศเป็นเรื่องสำคัญนะคะต้องติดตามทุกวันโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของประมงหรือการเดินเรือในท้องทะเลต่าง
คลื่นสูงห้ามออกไปเด็ดขาด เสี่ยงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินที่บอกแบบนี้ ค่ะ
เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะยังคงมีการเตือนเกี่ยวกับคลื่นอยู่และมีคนฝ่าค่ะฝ่าคลื่นออกไปทำการประมงนะคะแถวเกาะสี่เกาะห้าจุดนั้นเนี่ยใกล้ๆกับเกาะสมุยหลังจากนั้นค่ะเรือแตกลอยคออยู่ในทะเลรอขอความช่วยเหลือเป็นชั่วโมงนะคะ
แรกเนี่ยเป็นเรือเฟอรี่แต่เรือเฟอรี่เขาลำใหญ่ใช้เวลากลับตัวช้า
นี่เป็นเรือเพื่อนชาวประมง

วนกลับเข้ามาช่วยแบบนี้ค่ะและช่วยได้สำเร็จด้วยเนี่ยนะคะ
นี่คือบริเวณที่เป็นเกาะสี่กับระหว่างเกาะสี่กับเกาะห้านะคะ
เกิดเรือประมงล่มค่ะ
สอบถามเจ้าหน้าที่นะคะถึงข้อมูลที่แน่ชัด
ก็อยากจะได้ข้อมูลที่มันชัดเจนว่ามันจริงหรือเปล่าเนี่ย

เรือประมงที่จมชื่อว่าเรือชอโชคทวีศักดิ์

เจ้าของเรือลอยคออยู่ในทะเลมีสองคนค่ะ
ชื่อว่านายโกวิทอุบลศรีกุลกับนางพัชรีอุบลศรีกุล

นายโกวิทบอกว่าตอนนั้นขณะที่เกิดเหตุ
เอาเรือออกจากเกาะสมุยจะไปทำการประมงนี่แหละ
หลังจากทำประมงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะช่วงที่เก็บอุปกรณ์

ช่วงนั้นแหละค่ะคลื่นมา
ลมก็มาพัดจนเรือล่มเลย
ตัวเขาเองจะต้องเกาะกราบเรือ

ใช้ไม้พายชูร้องขอความช่วยเหลือ
อยู่แบบนั้นเป็นชั่วโมงนะคะจนมีคนมาช่วย
คนที่มาช่วยเนี่ยตอนแรกอย่างที่บอกไปเป็นเรือเฟอรี่
เฟอรี่เขาต้องใช้เวลากลับลำมานะ

แต่ที่สวนมาและเร็วกว่าเล็กกว่าเข้าถึงกว่า
คือเรือประมงนั่นเองนะคะ
นายโกวิทนะคะไม่ได้รับบาดเจ็บใดมากนะคะ
แต่ว่านางพัชรีช็อกตกใจต้องอุ้มขึ้นฝั่งแบบนี้เลย
อยู่ในอาการอ่อนเพลียส่งโรงพยาบาลเกาะสมุยแล้วตอนนี้นะคะ
ด้านนายทวีลาบค่ะเป็นคนที่อยู่บนเรือเฟอรี่
ที่จะเข้ามาช่วยเนี่ยนะคะเรือเขาชื่อว่าเรือราชาห้า
เขาบอกเจ็ดโมงเช้ามุ่งหน้าไปยังท่าเทียบเรือดอนศักดิ

เห็นคนชูไม้ชูไม้พายลอยคอแกว่งไปแกว่งมาขอความช่วยเหลือก็พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือ
แต่ว่าเรือประมงเข้าไปถึงก่อน
เขาก็บอกดีใจนะที่เป็นส่วนหนึ่งที่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ช่วยเองนะคะ
แต่เขาก็ส่งสัญญาณมายังฝั่ง บอกข่าวทางฝั่งให้มีการช่วยเหลือเกิดขึ้นค่ะ